เรากลับมาติดตามกันต่อนะครับในเรื่องของซีเกมโดยภาพรวมซึ่งเจ้าภาพฟิลิปปินส์เองเนี่ยนะครับเขาก็มีการคาดการณ์เหมือนที่ไทยเราเนี่ยคาดการณ์ไว้นะครับในช่วงของงาน Meet the Press ที่สื่อเนี่ยมีการจัดให้สมาคมต่างๆที่พูดถึงความพร้อมของเราเองเนี่ยก็หวังไว้ประมาณร้อยกว่าเหรียญได้นะครับแต่ว่าทาง
จากแฟนกีฬาจะทำให้นักกีฬาเนี่ยคว้าเหรียญทองเป็นกอบเป็นกำโดยดูจากซีเกมเก้า เก้าครั้งหลังสุดมีชาติเจ้าภาพถึงหกชาตินะครับที่จบในตำแหน่งเจ้าเหรียญทองเช่นเดียวกับฟิลิปปินส์ที่ได้เจ้าเหรียญทองเมื่อครั้งเป็นเจ้าภาพซีเกมปี สองพันห้า
และฟิลิปปินส์ครับมีการอนุมัตินะครับงบประมาณ หนึ่งพัน ล้านเปโซหรือว่า หกร้อย ล้านบาท
ในการเก็บตัวนักกีฬาประเภทต่างนะครับเพื่อที่จะสารต่อแล้วก็มองไปถึงโอลิมปิกเกมด้วยนะครับ